คุณผู้ชมเราตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหกธันวาคมที่ผ่านมานะคะ
ตำรวจบอกว่าจากเหตุการณ์นี้ต้องตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
เพราะว่าเป็นการก่อเหตุแบบอุกอาจในพื้นที่สาธารณะค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราจะทำเป็นภาพกราฟิกจำลองเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพชัดด้วยนะคะ
อันนี้คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุเลยคุณผู้ชม
่งหน้าจากกรุงเทพไปชนบุรี
ถามถึงเหตุการณ์ที่มีคนร้ายขับรถยนต์ประกบยิง
นายนัทชัยเพ็งทองและนางสาวเกมรินอิ่มสุขแฟนสาวจนได้รับบาดเจ็บ
ตอนที่เขาไปจอดดูกลุ่มเด็กแว้นแข่งรถอยู่ริมถนนน่ะนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหกธันวาคมที่ผ่านมา
นางสาวรัณวัลเอี่ยมจันทร์อายุยี่สิบแปดปี
เขาอยู่ในชุมชนริมถนนที่เกิดเหตุ
ก็เลยเล่าให้กับนักข่าวของเราฟังแบบนี้ค่ะ
จุดเกิดเหตุเป็นจุดที่กลุ่มเด็กแว้นมารวมตัวแว้นกันเป็นประจำ
คืนที่เกิดเหตุช่วงเวลาประมาณตีสองตีสามเนี่ยนะคะ
เธอก็นอนหลับอยู่ไม่ได้ยินเสียงอะไร
แต่แฟนของเธอเนี่ยเล่าให้ฟังว่าได้ยินได้ยินเสียงปืน ห้าถึงหก นัด

พอวิ่งออกมาดูเนี่ยค่ะเห็นกลุ่มเด็กแว้นพากันวิ่งหนี
แตกกระเจิงไปคนละทิศคนละทางเพราะต่างก็กลัวจะถูกลุกหลง
ส่วนตัวก็รู้สึกกลัวเพราะเป็นเหตุการณ์อุกอาจที่เกิดขึ้น
ใกล้ที่พักอาศัยด้วยนะคะ ได้ยินอยู่ยิงประมาณห้าหกนัดอยู่เหมือนกัน
แต่น้องถามน้องแถวนี้นะคะเขาบอกว่าเหมือนตามเหมือนเหมือนตามกันมาก่อนหน้านี้แล้วอะค่ะตามมายิงกันแล้วเข้าไปยิงกันในรถแต่ก็ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นยังไงมั่ง ตามไปยิงในรถเลยเหมือนจะเป็นคู่อริกันหรือเปล่าไม่แน่ใจ นายเจษฎาฉิมวิเศษอายุสิบแปดปีก็เล่าให้ฟังค่ะว่าวันเกิดเหตุ
เขาก็ออกมายืนดูกลุ่มเด็กแว้นแข่งรถกันอยู่หน้าบ้านนะคะ
ฟอร์จูเนอร์ขับมาจอด
หลังจากเริ่มแข่งรถได้ไม่นานก็สังเกตเห็นเหมือนมีรถจักรยานยนต์
ขี่มาประกบข้างฟอร์จูเนอร์
ก็เลยไม่แน่ใจว่าเป็นคนร้ายกลุ่มเดียวกันหรือเปล่า
ข้อมูลจากการสืบสวนสอบสวนนะคะก็ทำให้รู้ว่าช่วงกลางดึกหกธันวาคมเนี่ยค่ะ
แล้วก็ออกไปดูจักรยานยนต์แข่งซิ่งกันแว้นกัน
จอดรถในถนนมอเตอร์เวย์ช่วงขาออก
แล้วก็มีกลุ่มวัยรุ่นที่กำลังแข่งรถกันอยู่เนี่ยก็จอดเรียงเรียงเรียงกันอยู่แบบนี้ค่ะ
นายณัฐชัยยืนอยู่บนบันไดข้างประตูหน้ารถฝั่งคนขับ
แล้วใช้มือจับที่หลังคาเพื่อดูเด็กแว้นแข่งกันในมุมสูง
ยืนแบบนี้อย่างที่เห็นในภาพกราฟิกนะคะ
แล้วคนร้ายที่นั่งเบาะซ้ายคู่กับคนขับใช้ปืนลูกโม่ยิงใส่นายนัทชัย
กระสุนเข้าที่หัวเลยนะคะแล้วก็กระสุนทะลุกระจกด้านหลังขวาไปด้วย
ก็เลยได้รับบาดเจ็บแค่เล็กน้อยที่ใต้ราวนมนะคะ
พอคนร้ายยิงเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เร่งเครื่องขับรถหลบหนีไปเลย
ไม่รู้ที่มาที่ไปว่ามาจากไหนอยู่ดีขับมาแล้วก็มายิงแบบนี้ค่ะ

แต่แสดงว่ามันก็คงจะถากไป
แล้วมันทะลุกระจกไปโดนคนในรถอีกไง

พันธุ์ตำรวจเอกอลงกรสิริสงคราม
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลประเวศ

เพื่อเร่งคลี่คลายคดีนี้เพราะว่าคดีนี้อุกอาจ
ก่อเหตุในที่สาธารณะแบบไม่เกรงกลัวกฎหมายกันเลยอะค่ะ ครับ

กล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุด้วยนะคะ
เพื่อติดตามเบาะแสคนร้ายต่อไป
แต่มันอันตรายไปดูเด็กแว้นซิ่งอย่างนี้
ก็ต้องฝากสนประเวทด้วยว่าไปจัดการต้นทางด้วย
คืออันนี้คือคดีหลักแต่ต้นทางคือ
ไปดูเด็กแว้น ก็แสดงว่าก็มีเด็กแว้นมาแข่งกันอยู่ ค่ะ
ก็แข่งกันเป็นประจำจนคนรู้ถึงขั้นไปจอดรถดู